คุณผู้ชมฮะมอเตอร์ไซค์เขาขับตามรถเก๋ง
และอยู่รถเก่งจะเลี้ยวซ้ายกระทันหัน
เอามอเตอร์ไซค์ก็ชนโครมเขาให้
และที่สำคัญนะฮะตัวของคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปฟาดเสาไฟฟ้าข้างทางแบบที่จะเห็นนี้นะครับ
เห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชมฮะนี่รถเก๋งมาแล้วนะฮะกระบะเบี่ยงขวาออกไปแล้ว
รถเก๋งจะเลี้ยวซ้ายมอเตอร์ไซค์ชนทันที
แล้วตัวคนขี่ไปฟาดกับเสาไฟตรงนี้คุณ
จุดเกิดเหตุเนี่ยพบรถเก๋งโตโยต้าออติสนะฮะ
จอดอยู่ข้างทางมีรอยเฉียวชนด้านท้ายแล้วครับ
ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีคุณผู้ชมเดี๋ยวจะได้เห็นสภาพนะ
เขาพิงเสาแน่นิ่งเลยนะฮะ
ร่างกายฟกช้ำเพราะว่าตัวไปฟาดกับเสาไฟฟ้า
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเนี่ยคุณดูสิ
พอฟาดเสาเขาก็อยู่ในสภาพแบบนี้แหละครับ

คนขับรถเก่งเล่าให้ฟังบอกก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขาก็ขับรถมาตามถนนเสรภูมิร้อยเอ็ด

เลี้ยวซ้ายเพื่อจะจอดซื้อของ
ตัวเองก็เลี้ยวซ้ายกระทันหันเหมือนกันนะคุณนะ

หลังจากนั้นก็จอดรถประคองเข้าข้างทาง
ประสานเจ้าหน้าที่เข้าให้การช่วยเหลือคนเจ็บ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายเสรภูมิร้อยเอ็ด
ในอำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ตรงนี้แหละฮะชัดเจนเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ